เห็ดโพโตเบโลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเห็ดเนื้อนะครับ

จะมีในส่วนที่จะเป็นเรื่องของตัวไฟเบอร์ก่อน

แล้วก็อาจ จะไม่ได้มีกรดอะมิโนครบถ้วนครับ

นะคะ อ่าแล้วก็จะมีพวกวิตามินค่ะที่ยังอยู่ในเห็ดบ้างม ครับ

ผมจะเอาสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมานำเสนอ
นั่นก็คือการเล่นยังไงให้กล้ามใหญ่ด้วยเทคนิ

ก็คือฝึกในเรื่องของความเข้มข้นที่หนักมากสูงมากนะครับ